คุณผู้ชมค่ะในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
สิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือส่งน้ำใจให้กันและกันนะคะ
ให้กับเพื่อนมนุษย์ให้กับประชาชนคนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะน้ำใจของคนบันเทิง
ที่ตอนนี้ก็ส่งต่อให้พี่น้องชาวไทยค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะ
ไปที่ครอบครัวนี้ดีกว่าพี่นานาแล้วก็พี่เวย์ค่ะ

เมื่อวานนี้นั่งรถตู้ส่วนตัวของที่บ้าน
นำอาหารไปแจกที่แคมป์คนงานค่ะจำนวนร้อยกว่าชุด
ก็ไปแถวทองหล่อใกล้ระแวกบ้านทั้งคู่นั่นแหละ
ซึ่งพี่นานาก็บอกว่าเป็นอีกมื้อนึง
แคมป์คนงานก่อสร้างที่โดนปิด

เราอิ่มเราก็แบ่งปันได้ทำก็สุขใจ

ไม่ได้มีการเตรียมใดเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ได้มีการเตรียมไม่ได้มีการบอกกล่าวค่ะ
เพราะว่าพี่นานาเนี่ยเขาเปิดกระจกรถแล้วถามว่า
มีคนงานเนี่ยประมาณกี่คนพี่
ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมค่ะ

ก็บอกไปเลยพี่นานาก็มีประมาณร้อยกว่าคนพี่
น้องคนนี้เขาจำพี่นานาไม่ได้ด้วยนะ
ถึงขั้นตอนที่แบบว่าเออเนี่ยมายกของอย่างนี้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

อะไรอย่างนี้น้องก็ยิ้มดีใจมากเลย
อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องราวดีนะคะ

ก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอดเลย
ก่อนหน้านี้หลายคนคงจำได้
ฝาแฝดบุ๊กลินบีน่าช่วยกันแพ็คเหนียวไก่
เออนะคะส่งให้กับพี่น้องชาวไทยนี่แหละ
แล้วก็มีคอมเมนต์ชื่นชมมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะ

ต่อกันที่บอยเจี๊ยบค่ะ

เป็นผู้บริหารรถกับข้าวไปแล้วนะคะ
ก็มีเรื่องให้ปลื้มปิ่มหัวใจเหมือนกัน
คือว่ารุ่นพี่ที่ทั้งคู่รู้จักนะ
ก็ได้ส่งคลิปวิดีโอคนขับแท็กซี่คนนึง
ผู้ชื่นชมรสกับข้าวของพี่บอยพี่เจี๊ยบ
ซึ่งพี่คนขับรถเองเนี่ยก็ไม่รู้นะว่า
คนที่กำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ยรู้จักกับพี่บอยพี่เจี๊ยบด้วย
พร้อมบอกว่าอยากให้ฟังอยากอวดแหละ
ได้ฟังแบบนี้แล้วมันก็ปลื้มใจมาก
พวกเราตั้งใจช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนให้มากที่สุด

รถกับข้าวเออนั่นน่ะคุณบอยคุณเจี๊ยบเขาทำ
น่ารักคู่นี้ผมชอบ
คุณบอยก็เป็นนักร้อง
คุณเจี๊ยบพิจิตตาเมื่อก่อนเป็นดารา อ๋อ
เออเออเออเออ เออ ขาวขาวหมวย หมวยเขาก็ทำรถพุ่มพวงไปแจก
ตามชุมชนที่ มีคนติดโควิดเห็นป่ะ
แบบนี้อวดเลยค่ะลงบ่อยนะคะ

มันก็จะมีข่าวให้ชื่นใจแบบนี้บ้างก็ดีนะลีเนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ
ทั้งคนให้แล้วก็คนรับมีความสุขกันทั้งคู่นะคุณผู้ชมนะ